พยาวนี่มีเรื่องฮือฮาเยอะมากเลยอยากจะเล่ากันต่อเหลือเกิน
เขาไปพบกับต้นว่านหางจราเข้ยักษ์
มันออกดอกชูยอดสูงสองเมตรอะ
คุณดูต้นว่านหางจราเข้ใหญ่มาก
ปกติมันไม่ใหญ่อย่างนี้นะมันจะเป็นกอกอเนอะ
เล็ก เอาประมาณศอกอะนึกออกไหมประมาณนั้นน่ะคือใหญ่ละ
มันใหญ่อย่างเดียวไม่พอน้องใบตอง มันชูชันขึ้นมาอย่างนี้
มันตั้งตรงานว่าขี้โดดขี้เด่
โอ้โหสูงกว่ากำแพงบ้าน เกือบจะเท่าต้นกล้วยแล้วค่ะ ดูดิ

หน้าร้านไก่ต้มน้ำปลาโกหนุ่ยตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
พบต้นว่านหางจราเข้ชูยอดขึ้นไปเนี่ยสองเมตรนะคุณ
ความสูงรวมกระถางนะสองเมตรนะ
แล้วก็แทงช่อก้านที่ดอกที่ก้านดอกที่ปลายยอดก็คือดอกมันนั่นแหละบนนั้นน่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ตกใจเอาคุณดูนี่ค่ะคู่ซี้เมืองพยาว
เขาบุกไปพิสูจน์ให้ดูว่ามันเป็นว่านหางจราเข้ที่ใหญ่มาก
มือคุณพี่เขาเล็กไปเลยโกหนุ่ยเจ้าของร้านไก่ต้มน้ำปลาเขาบอกว่า
เขาซื้อต้นว่านหางจราเข้มาปลูกหนึ่งปี
มันก็เติบโตอวบอ้วนหนาใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือ
แล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็ออกดอกคุณออกช่อดอกเป็นกั้งสูงขึ้นไปเนี่ยสองเมตร
ตัวเขาเองก็แปลกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นต้นว่านหางจราเข้ที่ไหนออกช่อสูงได้ขนาดนี้

ไม่เคยเห็นต้นยักษ์นึกออกไหมคือด้วยความที่ต้นมันใหญ่

มันก็มีโอกาสที่มันจะแทงช่อสูงก็ได้เพราะว่ากอมันใหญ่แล้ว
คุณดูดิเขาเอามือไปเทียบมือผู้ชายนะ

แล้วเวลามันออกดอกมันไม่ใช่ออกได้บ่อยไง

คนที่ปลูกเขาน่าจะใช้ดินที่ดี

อันใหญ่ด้วยแหละดิฉันว่าเพราะว่าปกติมันเล็กอะ
หรือก็มันไม่น่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้
เพราะกระถางมันก็เล็กปกติถ้าเกิดว่าเราปลูกลงดิน
หรือกระถางมันก็มีโอกาสที่มันจะใหญ่ใช่ไหม

จะนับใบนับกิ่งมันน่ะเหรอ?
เออเรื่องความเชื่อเราต้องเกาะเอาไว้

ที่คู่ซีเมืองพยาวกลับไปที่บ้านหลังนี้อีกที

ใช่คุณนั่นแหละคุณ
คนเดียวเลยบอกแล้วจะไปนับทำไมก็ให้ดูบ้านไปแล้ว

เห็นคุณบ่นจะไปหลายทีแล้วเอาไปไป